ก่อนอื่นเลยวอร์มท้องของคุณรอเลยเพราะว่าวันนี้จะพาไปดูประเพณี
เป็นประเพณีของชาวไทยเชื้อสายจีนเขาสืบทอดกันมายาวนานแล้ว
ประเพณีการไหว้บะจ่างสังเกตว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่
มีคนทำบะจ่างออกมาไหว้กันเยอะมากใช่ไหมคะ
ประเพณีไหว้บะจังเนี่ยเขาก็ปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนานมาก
แต่ว่าที่ที่จะพาไปดูต่อจากนี้ไม่ได้ว่าอย่างเดียว
เขาจัดการแข่งขันกินบะจาง
เอาสิกินกันให้จุกไปข้างนึงเลยจ้า

ช่วยยังไงดีเพราะเชื่อว่าแต่ละคนน่าจะกินไปจุกไปนะคะนี่คือภาพบรรยากาศการแข่งขันกินบะจ่าง
ภายในงานเทศกาลไหว้บะจ่างที่บริเวณป้อมกวางหลงอำเภอเบตงจังหวัดยะลา
คือที่นี่เนี่ยเขามีชาวไทยเชื้อสายจีนเยอะนะคะแต่ละคนที่บอกแล้วโอ้โห
ตั้งหน้าตั้งตาแข่งขันกันกินบ้าจ่างกันหน้าเขียวหน้าดำหน้าแดงกันหมดแล้ว
เพราะว่าบะจ่างมันจุก บะจ่างมันเป็นข้าวอะคุณแล้วข้าวเหนียวอย่างนี้
มันจุกมันแน่นอะแน่นอกต้องยกออกอะ โอ้ยคือเวลาทานเข้าไปนะ
ค่อยเคี้ยวนะครับเกิดเคี้ยวไม่ดีติดคอถูกต้องโอ้โห
แต่ละคนนะถึงแม้ว่าจะจุกจะแน่นขนาดไหนแต่ก็ไม่มีใครยอมใครกันเลย
ฝ่ายชายค่ะคุณเขาจะไม่เอามาแข่งรวมกันนะคะ
ฝ่ายหญิงก็แข่งกันไปให้กินบะจ่างทั้งหมดภายในระยะเวลาหนึ่งกิโลกรัม
นี่ทหารทเหินมากันหมดเลยเรื่องกินไว้ใจได้ค่ะ
ใครกินไวกินหมดก่อนเป็นคนแรกเอาไปเลยรางวัลชนะเลิศ
งานนี้ก็ได้พี่น้องประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนจำนวนมาก
มาเข้าร่วมการแข่งขันอย่างที่เห็นนะคะ
ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศที่แหม่สนุกสนานเฮฮากันเป็นอย่างมาก
กองเชียร์ก็เชียร์กันไปไม่เกรงใจคนกินกันเลย
คนกินบอกฉัน กินไม่ไหวแล้ว
รีบจัดใช่ไหมเท่านั้นยังไม่พอนอกจากความ
สนุกสนานแล้วที่สำคัญนะคะพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน
เขาได้มารวมตัวกันเพื่อร่วมกันสืบทอดประเพณีโบราณอย่าง
เทศกาลไหว้บ้าจ่างนี้ให้ลูกหลานเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ร่วมกันสืบทอดต่อไปนั่นเองนะจ๊ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่เขาทำสืบทอดปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ
ก็เป็นเรื่องของประเพณีความเชื่อแต่ละท้องถิ่นที่เขาจัดแตกต่างกันออกไป
แต่ที่นี่สนุกมากไม่ได้ไหว้อย่างเดียวนะไหว้เสร็จแล้วแข่งขันกินบ๊ะจ่างกันต่อคุณ
จ่างเนี่ยเขามีหลายสูตรหลายแบบหลาย อย่างใช่ถูก ต้อง
ใบที่เอามาห่อเนี่ยบางที่เขาก็ใช้เป็นใบบัว บางที่ก็เป็นใบไผ่
แล้วแต่แล้วแต่ ที่ แต่ใบตอง ก็เคยนำมาใช้เหมือนกันหรือบางคนทำบ๊ะจ่างในกระบอกไม้ไผ่ ก็มี ถูกต้องอ๋ ออันนี้คล้ายๆข้าวหลามมี หลากหลายรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น